นี่ดูเรื่องของโจหน่อยค่ะโอ้โหบุกเข้ามาในหมู่บ้าน
คือจะมาหาฝั่งอาริแหละแล้วมากันมอเตอร์ไซค์เป็นสิบคัน
โอ้โหซ้อนสองบ้างซ้อนสามบ้างมากันยี่สิบสามสิบคนเท่านั้นไม่พอค่ะ
มีดไม้ระเบิดปิงปองมาหมดชาวบ้านแถวนั้นเขาแตกตื่นค่ะ
คุณผู้ชมมาโวยวายแบบนี้สักช่วงประมาณตีหนึ่งกว่า
กว่าจะรู้สึกยังไง นี่ต้องแอบถ่ายเอานะเนี่ย

มันจะเห็นหรือเปล่าว่าแอบถ่ายอยู่แล้วเดี๋ยวปลายกระบอก

แล้วเนี่ยตะโกนด่าทอกันเสียงปืนเสียงปลาระเบิดปิงปองค่ะ
ดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดตีหนึ่งครึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมา
คือวัยรุ่นสี่ห้าคนเขาจับกลุ่มคุยกันอยู่
ชาวบ้านก็ยืนอยู่อยู่ถนนในหมู่บ้านเลยค่ะ
หมู่บ้านมั่นคงที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่จู่เนี่ยวัยรุ่นมากันดูสิ
มอเตอร์ไซค์มาเป็นขบวนพาเรทเลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเขาเขามีการปล่อยตัวแข่งมอเตอร์ไซค์แรลลี่อะไรอย่างนี้เหรอ?

เขาจะมาเนี่ยแหละมาจัดการคู่อริ
มายืนยืนด้อมมองอยู่ตรงนี้
แล้วจะมาทำร้ายฝั่งกลุ่มผู้เสียหาย

ต้องวิ่งหนีตายกันกลัวจะโดนลูกหลงค่ะ

ว่าแก๊งที่มาน่ะจะมาอะไรดูสิ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้ค่ะ

ให้ข้อมูลนะบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ย
เสียงมอเตอร์ไซค์มันมานั่น

วัยรุ่นก็ตะโกนด่ากัน
ใช้มีดใช้ไม้ไล่ทำร้าย

ก็ไอ้ฝั่งกลุ่มที่มาเนี่ยที่

ก็ไม่พอใจปลาระเบิดปิงปองลงพื้นบึ้ม
บึ้มเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์วนหา

แล้วฝ่ายผู้เสียหายเขาไปแจ้งตำรวจแล้วไง
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างที่น้ำแข็งบอกไปว่า

แต่คดียังไม่คืบหน้า ใช่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วแล้วคุณผู้ชมดูสินั่นน่ะไอ้ที่เราวงวงแดงๆอะปาระเบิดปิงปองมาแล้วก็บึ้มบึ้มบึ้มอยู่แบบเนี้ย นี่วันที่อะไรยี่สิบตุลา โอ้เขาจะอยู่กันยังไง ถามว่าเขา
ยังไงใช่ไหมพี่เบิร์ตนะเจ้าของโพสต์ชื่อพี่กมลวัฒน์ครับ
เขาบอกเลยนะในหมู่บ้านมั่นคงเนี่ย
มี สี่ร้อย หลังคาเรือน

นี่ไอ้วัยรุ่นพวกนี้มาทีหลังนะ

ชอบมาขี่รถเสียงดังหาเรื่องป่วน

เคยเอาปืนไปเจาะหัวชาวบ้านในหมู่บ้าน
ใกล้เคียงกันด้วยอะ โอ้ไม่ใช่เรื่องเล็ก

คดีไม่คืบแล้วก็ยืนยันว่า
เป็นกลุ่มเดียวกันกับในคลิปที่โพสต์ไว้นี่แหละ
นอกจากนี้ยังมีคนโพสต์ว่าเจอ
ระเบิดปิงปองที่คาดว่าเป็นของไอ้แก๊งนี้ ยังหล่นอยู่บนพื้นเลย ค่ะ
ก็กล้องวงจรปิดจับภาพได้ขนาดนั้นจุดแล้วก็เครื่องแล้วก็ปามาเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้คนที่เขาดูแลหมู่บ้านค่ะคุณป้าวารุณีบอกว่าโหหมู่บ้านแห่งนี้นะ
ช่วงแบบกลางดึกประมาณเกือบเกือบเที่ยง คืนวัยรุ่นมาพร้อมอาวุธครบมือเลยอะ อืม
มีดไม้ปืนระเบิดปิงปองเอามาทะเลาะกันแบบนี้ประจำ
แล้วบางทีนะมาจับกลุ่มกันดูดกัญชาดื่มน้ำใบกระท่อม
โอ้โหแล้วมันก็เปิดเผยมากค่ะคุณผู้ชม ครับ
ตอนนี้เนี่ยสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เขาประสานมาแล้วนะ
ว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ดอมบอกว่าสี่ร้อยกว่าหลังใช่ไหม
เดี๋ยวจะหาแนวทางช่วยคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไป
ว่าจะเอายังไงดี อืม รีบมาช่วยเลย
ชื่อหมู่บ้านมั่นคงตอนนี้ไม่มั่นคงแล้ว
ชาวบ้านเขาไม่มั่นคงแล้ว สั่นคลอนไปหมดค่ะความรู้สึกตอนนี้ทุกคืนจริง
ครับแจ้งความที่สพเมืองแล้วด้วยนะค่ะอืม